ส่วนความคืบหน้ากรณีผู้พิพากษายิงตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสที่ยะลานะครับ
ล่าสุดเมื่อวานมีการประชุมกตก็มีมติให้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา
ตรวจสอบข้อที่จริงภายในสิบห้าวันครับ
ส่วนท่านนายกเองก็บอกว่าอย่าขยายประเด็นจนนำไปสู่ความขัดแย้ง
ปล่อยทุกอย่างไปสู่กระบวนการแล้วกันนะฮะ
ฐานะเป็นเลขานุการคณะกรรมการตุลาการสารยุติธรรมหรือว่ากต.
บอกว่าได้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้น
จากที่ทางด้านของนายธนากรเพียรชนะผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดยาลา
ใช้ปืนยิงตัวเองในห้องพิจารณาคดีจนบาดเจ็บในวันที่สี่ตุลาคม
ก็ให้ที่ประชุมรับทราบแล้วก็มีมติตั้งคณะอนุกรรมการตุลาการสารยุติธรรม
วิสามันตรวจสอบข้อที่จริงแล้วรายงานผลให้กตทราบภายในสิบห้าวัน
แนวทางการสอบสวนจะมีประเด็นสำคัญกรณีที่มีการแทรกแซงคำพิพากษาหรือไม่
ความอิสระในการพิพากษาคดีรวมไปถึงการรวบรวมสภาพปัญหาการทำงาน

การสื่อสารในการทำงานและขั้นตอนของการทำงานในการตรวจร่างคำพิพากษามีความขัดข้องหรือไม่
โดยในชั้นนี้ยังไม่สอบเรื่องของวินัย
รวมทั้งการพกพาปืนและการไลฟ์สดในห้องพิจารณาคดีด้วย

ขณะที่สภานิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยได้ออกแถลงการเรียกร้องให้สิทธิ์เก่าจุฬา
ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาทั้งในส่วนของสภาผู้แทนราชดรแล้วก็วุฒิสภา
รวมทั้งคอรมอลนะครับรวมไปถึงผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ดำเนินการตามข้อเรียกร้องของนายคณากร
ที่ขอให้สภานิติบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระธรรมนูลสารยุติธรรม
เกี่ยวกับการห้ามกระทำการใดอันเป็นผลในการแทรกแซงผลคำพิพากษา
รวมไปถึงให้คุ้มครองดูแลผู้พิพากษาคณากรโดยเร็ว
เพื่อให้สมดังแถลงการตอนหนึ่งของผู้พิพากษาคณากรที่ว่า
คืนคำพิพากษาให้ผู้พิพากษาคืนความยุติธรรมให้กับประชาชนนะครับ ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานาย
ยกรัฐมนตรีก็บอกว่าขอเลยอย่าขยายความขัดแย้งนี้ต่อไปไม่ว่าเป็นเรื่องของคู่พิพากษาเองก็ดี
ไม่ว่าเป็นเรื่องของการตัดสินคดีเพราะว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งเลขาธิการสารยุติธรรมก็ได้ชี้แจงแล้วว่าไม่มีใครสามารถแทรกแซงได้
พร้อมปฏิเสธแสดงความเห็นหลังสังคมโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะปัจจุบันก็มีการวิภาควิจารณ์ไปมาอยู่มากอยู่แล้ว
ยืนยันตัวเองยึดถือตามกระบวนการยุติธรรมทุกประการ

นะครับ เรื่องของผู้พิพากษาในเรื่องของ อะไรล่ะการตัดสินคดี
ก็เป็นเรื่องของศาลกระบวนการยุติธรรมเขาก็ชี้แจงไปแล้วนะเลขาศาลเขาก็ได้ชี้แจงไปแล้ว นะว่าไม่มีใครสามารถจะไปแทรกแซงกระบวนการศาลได้ใช่ไหม ก็ต้องรอผลการรายงานกตอีก สิบห้า วันหลังจากนี้นะครับ